แม่คนหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองค่ะบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วรับไม่ได้ทำใจไม่ได้
ลูกชายวัยสิบสามปีถูกรุ่นพี่สองคนมารุมกระทืบนะคะ
น้องตอนนี้อาการบาดเจ็บนะคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเล่าให้ฟังค่ะ

หันมา มึงครบไหม เงินมา มันบอกมันไม่ได้คบกับพี่ ไม่เอาขอโทษ
เอา พี่ผมไม่เอา อ๋อ

โอ้โห ไม่มีทางสู้ ค่ะ คำขอโทษไม่เป็นผลเลยนะ อืม เออ
แล้วเนี่ยมันเป็นความรุนแรงนะคะน้องหนูเนี่ยที่ดูคลิปนี้แล้ว
อย่าไปทำตามนะฮะความรุนแรงไม่ใช่ทางออกนะฮะ
ผิดกฎหมายด้วยนะคะแล้วจะบอกว่าเหตุการณ์เนี้ย
ที่ใช้ความรุนแรงไปกระทำกับน้องผู้ชายอายุสิบสามปี
เสื้อสีเขียวเนี่ยมันเกิดขึ้นในวัดด้วยนะ เหรอ
ในวัดที่จังหวัดอ่างทองค่ะอำเภอโพทองนะคะ
เอาอาการน้องก่อนอาการล่าสุดของน้องตอนนี้ไข้ขึ้นค่ะ
นอนสมอยู่ที่บ้านตามลำตัวเนี่ยแล้วก็ศีรษะใบหน้า
มีรอยถูกชกเขียวช้ำระบมไปทั้งตัวนะคะ
แม่ของน้องเนี่ยกลายเป็นคนที่ต้องมานั่ง
ส่วนปมในการก่อเหตุเกิดจากอะไรคุณผู้ชม
ลองฟังจากปากเจ้าตัวดูค่ะ อืม
มันหาว่าผมไปแย่งแฟนเขาแต่ผมไปถามตัว
ตัวผู้หญิงมันหาว่ามันไม่เคยคบกันแล้วก็แค่เคยคุยเท่านั้นแต่ไม่เคยคบกันเลย
ขยายความจากที่น้องเล่านิดหนึ่งนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วอาจจะงงนะฮะ
คือคนที่ใส่เสื้อแดงเมื่อสักครู่ที่เป็นรุ่นพี่ของน้องคนที่เจ็บเนี่ยนะคะ
คือโกรธไงหาว่าน้องเสื้อสีเขียวเนี่ยอายุสิบสามเนี่ย
ไปคุยกับอดีตแฟนของเขาไปแย่งแฟนเขาไปแย่งแฟนเขา
แต่ผู้หญิงบอกว่าไม่เคยคบกับเสื้อแดงแค่คุยกันแค่คุยกัน
นั่นแหละค่ะเสื้อแดงก็เลยโกรธกลายเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ฟังแบบนี้แสดงก็โมเมว่าเขาเป็นแฟนอะสิ
ใช่แต่คุณแม่ของน้องเสื้อเขียวเนี่ยบอกว่าแหม
มันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุนะฮะทำไมไม่พูดจากันดีดี
เพราะก็รู้จักกันทั้งนั้นคนในหมู่บ้านต่างจังหวัดนึกออกไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนรู้จักกันแม้ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ปกครองของรุ่นพี่ทั้งสามคนรวมทั้งคนที่ถ่ายคลิปด้วยนะ
ได้มาขอโทษฝั่งคนเจ็บแล้วแต่แม่บอกว่ายืนยันเลยนะคะ
ว่าเห็นคลิปแล้วยอมรับทำใจไม่ได้เพราะฉะนั้น แล้ว ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ไม่ ปราณีกันเลยเนี่ย
ถ้ามีคนมาทำกับลูกคุณอย่างนี้หลานคุณอย่างนี้คุณจะรับได้ไหม
เขาบอกเขาเข้าใจเขาขอรับผิดทุกอย่าง
บอกได้รับผิดทุกอย่างแต่แม่จะขอดำเนินคดี
เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ใหญ่ก็ต้องใหญ่เพราะถ้าเกิดมันมีมีดหรือมีไม้
มันทำถึงลูกแม่ตายหรือลูกพิกลพิการใครจะรับผิดชอบ
ก็จริงคุณแม่ตั้งคำถามถูกเลยนะคะว่าถ้าลูกของคุณแม่เสียชีวิตเนี่ย
มันเอาคืนไม่ได้ไงชีวิตใครรับผิดชอบนะคะ
ก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวนี้น้องโตกันเร็วนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ปกครองก็ดูแลถามถ่ายกันให้ใกล้ชิดหน่อยบางทีน้องยังขาดประสบการณ์
เผื่อว่าจะได้แนะนำและไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ
แล้วเหตุผลมันก็แบบไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยนะครับ